ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่ผู้หญิงขายไอศกรีมหน้าตาดีหายไป
จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอครับคุณผู้ชม

เธอชื่อนางสาวหลายหรือว่านางสาวดอกไม้นะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเป็นชาวกะเหลี่ยง
หน้าตาดีไหมครับหน้าตาดีผิวพันธ์ดีทีเดียวนะครับ
หายตัวไปตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
ไปเจอรถขายไอศกรีมเนี่ย
อยู่ที่ถนนสายเขาน้อยวังเวียนนะครับ
ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

นายแดงบุญดีสามีกับชาวบ้านก็พยายามออกตามหาครับ
จุดทูบสิบหกดอกปักไว้กลางแจ้งบอกกล่าวผี
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเขา
แดงเล่าบอกว่าอยู่กินกับนางสาวดอกไม้มาหกปี

กลับห้องเนี่ยยังไงหกโมงเย็นก็ไม่เกินทุกวันกลับมาแล้วนะครับ
หายตัวไปไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะสิบเจ็ดพฤษภาคมสี่โมงเย็น
โทรมาบอกพี่หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
เขาก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมารอไว้ที่ห้องพัก
เนี่ยฮะเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าในห้องเขาอยู่กันยังไงอะไรกันยังไงนะครับ
ส่วนแม่ของน้องดอกไม้โทรศัพท์มาบอกว่า
ไปดูหมอมาบอกว่าน้องดอกไม้เนี่ยนะครับกำลังตกอยู่ในอันตรายแม่ก็เลยยิ่งเป็นห่วง
ใหญ่คุณผู้ชมครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปใกล้กับจุดที่พบรถขายไอศกรีมของน้องดอกไม้เนี่ยนะ
มาครับเลี้ยวซ้ายผ่านร้านขายของชำปากซอยเมื่อกี้ที่รถไอศกรีมเลี้ยวเข้าไปน่ะ
มาจากซอย ตำรวจสพทุ่งเบญจาอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับบ่ายสองโมงครึ่งตำรวจนำเคนายหรือว่าสุนัขตำรวจ
จากตำรวจตะเวนชายแดนนะครับ มันมียศด้วยนะครับ
สุนัขตำรวจตรีอวตารกับสุนัขตำรวจตรีซุปเปอร์แบล็ค มาปฏิบัติหน้าที่ค้นหาน้องดอกไม้หรือนางสาวดอกไม้นี่แหละ
เอาเสื้อผ้าของใช้มาให้สุนัขตำรวจดมนะครับเพื่อตามหา สาเหตุตำรวจที่ตั้งไว้หลายประเด็นมากนะครับ
อาจจะถูกลักพาตัวหรือเรื่องหนี้นอกระบบหรือเรื่องชู้สาวครับยังไม่เจอนะครับ
ค่ะใคร มีเบาะแสช่วยส่ง ข่าวให้ตำรวจด้วยนะคะสภ. อืม ฮะ ทุ่งเบญจาค่ะยังตามหากันอยู่เลยค่ะ